คุณผู้ชมจำความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ได้ไหมครับ

ซึ่งบอกว่าถูกแทงไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็บอกว่าฉันไปเจอผัวฉันโดนแทงเนี่ย
คุณหมอต้องช่วยรักษาผัวฉันนะให้เขา หายนะ อ้อ

ฉันได้แต่รีบพาเขามาส่งโรงพยาบาล

สุดท้ายเจ้าตัวเปิดปากยอมรับ

ในแจ้หรือในอ้วนนะฮะ

ถูกคนร้ายใช้มีดแทงตายครับบริเวณ

ก็หามร่างของผัวส่งโรงพยาบาล

อายุสามสิบแปดเมียของผู้ตาย

ก็เมียนั่นแหละเป็นคนแทงผัว

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดครับ
ตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารเนี่ยมุ่งเป้าไปที่เมียของผู้ตายก่อน
เลยน่าสงสัยที่สุด เจ๊น้อยเนี่ยมีพิรุธเยอะมากโดยเฉพาะไป
คราบเลือดที่เบาะรถกระบะแล้วก็มีมีดสั้นมีมีดสั้นซ่อน
อยู่ในรถมีดเล่มนี้ครับ ดังนั้นพอตำรวจตรวจสอบเจอคราบ
เลือดเจอมีดสั้นเล่มนี้ปั๊บเอาล่ะคราวนี้ก็จะต้องใช้วิธี
การในการสอบปากคำตามยุทธวิธี วันที่หนึ่งกรกฎาคมช่วงสายนำ
ตัวเจ๊น้อยมาสอบปากคำอีกครั้งเธอก็ยังคงยืนยันเป็นมั่น
เป็นหมอว่าฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นร้องไห้ร้องห่มด้วยความที่
อาจจะยังโกหกไม่ เชี่ยวชาญยัง เป็นมือ ใหม่ครับซึ่งไม่ ควรทำก๋วยเตี๋ยว นะครับ เป็นบุฟเฟ่ นะครับ
นะครับแบบนี้โดนไล่ต้อนอยู่ไม่นานสุดท้ายเจ๊น้อยเปิดปาก
สารภาพ ฉันเป็นคนฆ่าผัวฉันเอง คำสารภาพของเจ๊น้อย
แรกแล้วก็ตาม เจ๊น้อยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับผัวเนี่ย
เก็บของขึ้นรถจะขับรถกลับบ้าน นี่นะฮะโดยเจ๊น้อยเนี่ยเป็นคน
ขับ แล้วผัวเธอก็นั่งคู่กันมา ขับรถมาอยู่ดีๆฝ่ายชาย
กับคนนี้อยู่ใช่ไหมเธอก็บอกว่าไม่ใช่ไม่จริงแต่ผัว
เธอไม่เชื่อเอื้อมมือมาบีบคอเธอแล้วขู่ฆ่าเธอร้องบอกให้
หยุดหยุดพอแล้วหยุด เขาไม่หยุดก็เลยคว้ามีดซึ่งอยู่ในรถแทงสวนไปหนึ่งครั้ง
หัส เลือดออกไม่มาก ตั้งสติได้ปั๊บรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลอาการน่าเป็นห่วงแล้วครับพอถึงมือหมอที่โรงพยาบาลแล้วสุดท้ายเขาก็ตาย ด้วยความกลัวความผิดก็
ทีก็คือนอนจมกองเลือดอยู่แล้วไม่รู้ว่าใครแทงใครฆ่าเขา
น้อยบอกว่าที่สารภาพเพราะกลัวความผิด ตำรวจเนี่ยนะฮะใช้วิธีการทั้งเค้นสอบทั้งเกลี้ยกล่อม แล้วก็จน
มุมด้วยหลักฐานพยานต่างๆแล้วเธอก็บอกไปแล้วว่าฉันย้ำ
ไปแล้วนะคุณตำรวจว่าฉันไม่ได้มีชู้เขาก็ไม่เชื่อเอื้อมมือ
มาบีบคอฉันจนฉันแทบจะขาดอากาศหายใจ ก็เลยโมโหคว้า
มีดแทงสวนออกไปเพิ่งขับรถออกมาจากวัดได้ไม่ไกลเอง ตก
ใจก็เลยรีบพาส่งโรงพยาบาลแล้วก็กุเรื่องขึ้นเพื่อป้องกัน
ตัว สิ่งที่เธอทำนั้นไม่ได้มีเจตนาอยากจะฆ่าหรืออยากจะ
ทำร้ายผัวเลย ลองดูบรรยากาศตอนนั้นหน่อยครับ
เนี่ยในรถนั่นแหละ เออป้องกันตัวนี่มันบ่มีความผิดเด้ ที่ใส่ป้องกันตัว
ครั้งเดียวแต่ ว่าก็กุเรื่องขึ้นมาเพื่อต้องการให้ตัวเองพ้นผิดอืม
เอาละครับทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับสารท่านพิจารณาตามที่
เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงในคลิปนะฮะคำให้การเจ๊น้อยสอด
คล้องกับหลักฐานที่ตำรวจได้มาคือวงจรปิดในหมู่บ้านครับ
พบว่าก่อนเกิดเหตุทั้งคู่เดินไปซื้อของบริเวณข้าง
กำแพงวัด โดยฝั่งของเจ๊น้อยสวมเสื้อสีดำ นี่นะฮะ ส่วนของ
ผู้ตายเนี่ยกล้องจับภาพได้เห็นไม่ชัดตรงจุดนั้น
ครับเพราะว่ามีพุ่มไม้บังคือเขายืนอยู่หลังรถเก๋งคัน
สีขาวแล้วพอทั้งคู่ขับรถออกมาถึงข้างวัดใกล้ๆกับ
เมนก็ทะเลาะกันแล้วก็ก่อเหตุขึ้น ศพนายธวัชชัยญาติไปตั้ง
สวดที่บ้านในพื้นที่จตุรพักษ์พิมานนะครับบรรยากาศเป็นไป
ด้วยความโศกเศร้าทั้งพ่อและแม่ของผู้ตายต่างก็เสียใจ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยทั้งคู่ต่างคนต่างก็เคยแต่งงานมี
ครอบครัวแล้วก็มีลูกติดฝั่งละหนึ่งคน ส่วนตัวแล้วเนี่ยพ่อ
ก็ชอบลูกสะพ้ายคนนี้นะเป็นคนดีขยันทำมาหากินที่ผ่านมา
ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอยู่บ่อยแต่ครั้งนี้มันรุนแรงสุดเลย
ยกโทษให้ไหมพ่อและแม่ผู้ตายก็บอกว่าก็คงจะยกโทษ
ให้แหละ แต่ไอ้เรื่องคดีนั้นก็ว่าไปตามกฎหมาย และนี่คือความ
ในใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อและแม่ที่สูญเสียลูกชาย
ครับ ปล่อยกันไปเลย เพราะว่าเฮ็ดหยังกะแล้วแต่เจ้าของเฮ็ดไปแล้วมันก็สิรับกรรม
ของเจ้าของอยู่แล้วล่ะ เห็นบ่คัน นี่ครับพ่อก็ให้อภัย แต่ว่าคันผู้อื่นนี่ พ่อไม่ยอมรับ พอตีดำเนินการคดี
คันที่ว่าส่งเสริมไปเลย กันตีกันเขาก็อยู่กันแบบบางครั้งเขาก็มีความสุขกันดีดีล่ะเขาไม่เห็นเขามีปัญหา พอลูกไผ่นะมันดีอยู่บ่แม่นว่ามันบ่ดี มันก็หาอยู่หากิน
ตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารในพื้นที่ร้อยเอ็ดครับ
แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้ก่อน
ส่วนข้ออ้างว่าทำไปเพื่อป้องกันตัวนั้นก็ไปว่ากันในชั้นศาล
ซึ่งก็จะเร่งสรุปสำนวนส่งส่งฟ้องฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ